ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันศุกร์แล้วเข้าตลาดไปเช็คราคากันดีกว่าจ้าไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้อยู่ที่ห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะมาดูราคาของ
ลากันบ้างปลานินนะคะหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งหกสิบบาทต่อ
ปลาสลิด๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนปลาช่อนเลี้ยงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ